คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อย
ขายลอตเตอรี่อายุสักประมาณยี่สิบเอ็ดปี

ขโมยทั้งลอตเตอรี่สร้อยทองของเธอหายไป
มูลค่านับรวมแล้วสักประมาณสี่แสนบาท
ทีนี้เธอเครียดอย่างหนักเลยค่ะสิ่งที่เธอทำ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไม้
จะกระโดดลงมาหวังผูกคอฆ่าตัวตาย
ครั้งแรกผูกคอก่อนหวังฆ่าตัวตาย
ครั้งที่สองเอาอีกค่ะเมื่อวานนี้ขึ้นไปที่เดิมเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจก็ต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมแบบนี้นะคะ
คนที่ก่อเหตุก็คือนางสาวอนัญญานนทโคตร
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันทุลักทุเลแบบนี้นะคะ

ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมญาติเองก็พยายามลงไปช่วยด้วย
หลังจากที่เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยนะเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ซื้อลอตเตอรี่หวังจะไปขาย
แล้วปรากฏว่าเธอถูกป้ายยาที่ป้ายรถเมย์
ตอนนั้นอาการของเธอก็คือสลึมสลือเหมือนลักษณะไม่ได้สติ
พอฟื้นขึ้นมาอีกทีลอตเตอรี่มันอันตฐานหายไปแล้ว
พร้อมกับเงินสดแล้วก็สร้อยคอทองคำรวมแล้ว
มูลค่าเกือบสี่แสนบาท
เหลือเงินกลับบ้านเพียงหนึ่งร้อยบาท
โจรทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเธอบอกแบบนี้
ญาติได้พานางสาวอนัญญานะคะ
หลังจากนั้นก็พากันไปแจ้งความค่ะ
ที่จุดเกิดเหตุก็คืออยู่ในท้องที่สพรัฐนาธิเบส
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจเนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าทำหน้าที่
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ศูนย์การค้าสลากไทยที่นนทบุรี
เธออ้างบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ที่เนี่ย
ไปดูกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบอย่างละเอียดเลยนะคะ
ไม่พบว่านางสาวอนัญญาเนี่ย
เดินทางไปซื้อลอตเตอรี่ในวันที่
ตามที่เธอให้การกับตำรวจ
นี่ไงก็เลยเรียกตัวกลับมาอีกครั้ง
ก็คือเธอบอกว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยเธอไปซื้อลอตเตอรี่

เงินเอ่ยสร้อยเอ่ยลอตเตอรี่เอ่ย

บ่ายวันที่สามสิบก็เลยฆ่าตัวตายรอบแรก
แล้วรอบสองเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งกันยา
แล้วปรากฏว่าตำรวจเรียกตัวกลับไปอีกครั้งค่ะ
ไปสอบปากคำจนในที่สุด
อนัญญายอมรับสารภาพบอกว่ากุเรื่องขึ้นมาค่ะ

กุเรื่องขึ้นมาเพราะนำเงินที่หยิบยืมจากญาติเนี่ย
นำไปใช้จ่ายหมดแล้ว หนึ่ง ไปใช้หนี้เงินกู้

ก็กลัวแล้วค่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกญาติเอ่ยสามีเอ่ย
โกรธก็เลยกุเรื่องขึ้นมานะคะ
ตำรวจก็เลยมีการนำตัวนางสาวอนัญญาเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายคือข้อหาแจ้งความเท็จ

คือก่อนจะกลัวคนที่บ้านโกรธกลัวกฎหมายก่อนนะคะ